ดิฉันขอพาคุณลงเรือค่ะ ลงเรือข้ามไปเลยค่ะที่เกาะของเจ้าแม่นาคีใครที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคจะต้องรู้ว่าเจ้าแม่นาคีเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็นหลานสาวคนเดียวของพ่อปู่ศรีสุทโธนั่นเองไปลงเรือไปค่ะคุณผู้ชมไปสักการะสิ่งศักดิ์สิครับ ทธิ์ด้วยกันค่ะ มา มามา นี่นี่ อ่าถูกต้องค่ะไปที่วังนาคีเราจะพา โอ้โห ยังกับในหนังในละครเลยนะน้อง ใบตอง

คุณผู้ชมเนี่ย เข้าไปในศาลก็จะพบแบบนี้และก็จะมีข้าวของเครื่องใช้หลากหลายอย่างเลยมีทั้งพานบายสีพญานาค พวงมาลัยโต๊ะเครื่องแป้งและก็ชุดไทยซึ่งสิ่งของทั้งหมดนี้นะคะเป็นของที่ประชาชนนำมาถวายเพื่อแก้บนให้กับเจ้าแม่นาคีทั้งสิ้อืม อืมนเลย ที่ผ่านมาเนี่ยนะมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรแล้วก็ไปเสี่ยงโชคกัน แล้วยังไงรู้ไหมคุณได้รับ ครับ เออ

มาไหมคะ เลขไทยเราต้องเขียน